ยาอียาอาอียาอียาหยุด

ผู้ชายในฝันของสาวในวันนี้เป็นใครรู้ยัง
โหยิ่งกว่ารู้อีกน้องสิงโตนำโชคนั่นเอง
อายยายาอายายายา
นี่ขายดีมากเลยนะเพลงนี้

ใช่แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็มาอาอียาอียาฮู้

หลายรอบแล้ว ไอ้ ยายาเนี่ยพอ อ่า อียาอี ยาทำไม
อย่ารอช้าค่ะหยิบอาคูเลเล่ขึ้นมา
และไปถามวัยต่อวัยกับสิงโตนำโชคกันเลย

หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน
แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้น
ที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายายา สิบห้า
สิงโตนำโชคด้านไหน
นำโชคด้านเสียงเพลงครับ

สะสมหมวกได้ประมาณสิบใบมั้งครับ

โตมาจะให้ลูกใส่หมวกไหมแล้วแต่ลูกครับ
ภรรยากับสิงโตใครดุกว่ากัน

เพราะสิงโตจริงๆมันกัดเราได้นะครับ
ทำเสียงสิงโตหนึ่งที
อ้าวมันคงประมาณนี้แหละ
เวลาดุลูกทำหน้าแบบไหน

คุยกับเขาอธิบายเขา
ถ้าใครมาว่าคุณเหอลูกจะตอบว่ายังไง

ก็เหมือนเราได้ของเล่นใหม่ได้อะไรใหม่
การเหอลูกก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้วครับ
ทำยังไงให้ได้ลูกแฝด

มาก ถ้าลูกขอเลือกเพศเองจะว่ายังไง

เพลงอะไรที่ใช้กล่อมลูก
ไอ้นี่อะไรนะ
อะไรแต่เนี่ยแม่เขาร้องร้องไม่ได้หรอก
ภรรยาร้องไห้ ร้องเพลงอะไรปลอบ

แล้วถ้าต้องร้องสักหนึ่งเพลงจริง

ก็ดูหนังหน้าผมด้วยก่อนที่จะถามว่าภรรยาเขาหึงผมแค่ไหนนะครับ
คำว่าพ่อของสิงโตคืออะไร
เป็นคนที่คอยดูแลลูกเลี้ยงลูกดูแลครอบครัวครับ
ลูกสามจะเอาเวลาไหนไว้จูจี
ตอนนี้ลูกสามแล้วเอาเวลาไหนไปจูจีกัน

แต่ก็ไม่อยากจูจีมากเพราะว่าสามคนน่าจะเพียงพอแล้วครับ
ตอนนี้อายายาสำหรับสิงโตแปลว่าอะไร
ตอนนี้อาเอียสำหรับผมแปลว่าอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ
แต่ในเพลงเหมือนเขาบอกรักกันนะครับ
ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป

วันนี้นะคะแค่สิบห้าคำถามนะยังสนุกสนานขนาดนี้

เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าไหมให้เขาเอาลูกมาอวดไหม

แล้วก็ฝาแฝดน้องของเขาน้อยที่เพิ่งคลอดด้วย

ถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อที่มีลูกเยอะขนาดนี้ต้องมีความชำนาญแน่เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปซ้อแซะสารพัดความลับของคุณพ่อลูกอ่อนคนนี้กันด้วยเลย
พูดเลยงานนี้มีแฉ

บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะมีฟอร์มล้างหน้าจากไข่ค่ะ
ดีมากเลยต้องติดตามร่วมสนุกได้นะคะกับโฟมล้างหน้านะคะ
นอกจากนั้นนะคะยังได้ของรางวัลไปแล้วเนี่ยนะ
เคล็ดลับดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ